พาคุณชนะคุณผู้ชมไปหาของกินอร่อยที่ตลาดน้อยกันหน่อย
ว่ากันว่าร้านร้านนี้เป็นร้านขนมปังปิ้งเล็ก
แต่ว่าความอร่อยนี้ประทับใจมากค่ะ
ติดตามกันเลยในช่วงสะบัดรอบกรุง
โอ้โหสายหวานต้องชอบแน่เลย

ค่ะขนมปังปิ้งเตาถ่านมันจะได้กลิ่นถ่านอ่อน
แล้วก็คือความกรอบนี่กำลังดี

แล้วคุณขาเห็นไหมเขามีไส้มีท็อปปิ้งให้เลือกมากมาย

แม้จะเป็นร้านรถเข็นเล็กนะแต่บอกเลยว่าขายดีมาก

ร้านนี้นะคะก็คือร้านขนมปังปิ้งเตาถ่านคุณป้าน้อย
คุณป้าอยู่ที่ตลาดน้อยเจริญกรุง๒๒
ผมเคย เพิ่ง เคยเห็นอย่าง นี้คือ ตอนปิ้งไปนะและสาหร่าย ช็อกโกแลตอย่างเราก็ต้องกินแหละ
แกเล่นโรยแบบนมข้นหวานลงไปด้วยเลย

ใช่ค่ะก็เป็นเทคนิควิธีการเอกลักษณ์ของทางร้านของคุณป้าเขา

ใครชอบกุญเชียงพริกเผาก็มีบอกราคาไปเลยละกันยี่สิบสี่บาท
ปังปิ้งพริกเผาหมูหยองสิบเอ็ดบาทนะ
หรือใครชอบแบบปังปิ้งเนยนมข้นหวานก็มี

ส่วนใครอยากกินแบบราดช็อกโกแลตก็มีให้
จะใส่ผงไมโลก็ด้วยเหมือนกัน

หรือว่ามาสายหวานอย่างเช่นแยมสตอเบอรี่ก็ขายในราคาแค่สิบบาทเท่านั้นเองนะคะ
เรียกว่าอร่อยสุดไปเลย
ใครอยากจะลิ้มลองความอร่อยไม่อยากจะพลาดแล้วก็ไปสะบัดกันได้นะจ๊ะ
ที่ย่านเจริญกรุง ยี่สิบสอง หรือว่าตลาดน้อยแหละ
ไปตามหาเลยขนมปังปิ้งป้าไนท์อยู่ไหน
เขารู้กันหมดเพราะขายมากว่าสามสิบปีนะ
ถูกใจสายหวาน ส่วน ถูกใจแน่นอนค่ะ ขอบคุณสำหรับการ
ตามรับชมคู่กับสบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผ
ครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสำรวจ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ